สำหรับคุณผู้ชมที่ชอบทำธุรกรรมทางการเงินผ่านแอปพลิเคชันนะคะ

กรุงไทยกสิกรไทยไทยพาณิชย์นะคะ
ประกาศยกเลิกค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมผ่านแอปพลิเคชันแล้วนะคะ

ทุกธนาคารของไทยก็จะไม่มีค่าธรรมเนียมอีกต่อไปค่ะ
ค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมการเงินผ่านแอปพลิเคชันของ สาม ธนาคาร
ที่ประกาศยกเลิกก็ประกอบไปด้วย
โอนเงินต่างธนาคาร

และกดเงินไม่ใช้บัตรทั่วไทยนะคะ
วันนี้เป็นวันแรกค่ะที่ธนาคารไทยพาณิชย์ประกาศยกเลิกค่าธรรมเนียม
สำหรับผู้ใช้แอปพลิเคชันของธนาคาร
ในการทำธุรกรรมทางการเงินทั้งหมด

นักแสดงนำในละครพีเรียสแนวย้อนยุค
ที่กำลังได้รับความนิยมบุเภสันนิวาส
ก็มาสร้างแคมเปญทางการตลาดให้ลูกค้าได้รับรู้ค่ะ
วิธีคิดง่ายๆคือว่าค่าธรรมเนียมอะมันตอนนี้มันไม่ค่อย make sense แล้วเรายังเก็บแพงอยู่เลยในขณะที่คนอื่นก็ไม่เก็บแล้วแล้วถ้าเรายังเก็บนี้ต่อไปพร้อมเพย์ก็ฟรีอยู่ละใช่ไหมครับผู้บริโภคมีทางเลือกที่ฟรีหรือว่าแทบไม่จ่าย
อยู่เยอะมาก แล้วแพลตฟอร์มที่เรากลัวคือว่าพวก เทคโนโลยี company ต่างๆ แพลตฟอร์มไม่ว่าเป็น Lazada Line Google Facebook พวกนี้เขามาเป็นแบงก์เมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าเรายังงกอยู่กับลูกค้านะครับ ดังนั้นเนี่ยข้อแรกที่ลูกค้าต้องการเสมอเลยก็คือเรื่องค่าธรรมเนียม เราก็เลยคิดว่าถ้าเราจะเป็นแพลตฟอร์ม
อยากให้ลูกค้ารักอยากให้ลูกค้าเข้ามาใช้เยอะเนี่ย

ผู้บริหารธนาคารไทยพาณิชย์ก็คาดหวังว่า

ก็จะทำให้ลูกค้าที่ใช้แอปพลิเคชันของธนาคาร
ที่มีอยู่ หกล้านห้าแสนรายขึ้นไปจนถึง สิบ ล้านราย
มียอดการใช้งานกว่าร้อยละแปดสิบ
ว่ารายได้จากค่าธรรมเนียมที่สูญเสียไปถือว่าน้อยมากนะคะ
ถ้าไปเทียบกับการต่อยอดให้ลูกค้ามาใช้บริการของธนาคาร
ทั้งการฝากถอนกู้เงินการซื้อหุ้นเพิ่มมากขึ้น
นอกจากนี้ก็ช่วยต่อยอดธุรกรรมทางดิจิทัลได้มากมายค่ะ
เช่นเดียวกับธนาคารกสิกรไทยค่ะ
ประกาศยกเลิกค่าธรรมเนียมวันนี้วันแรก
เพื่อกระตุ้นให้ลูกค้าหันมาใช้บริการ
แอปพลิเคชันของธนาคารมากขึ้นนะคะ
การทำธุรกรรมผ่านธนาคารโดยเฉพาะ
มีต้นทุนที่ต่ำที่สุดนะครับก็

พยายามเอาออกเพื่อที่จะช่วยให้ประชาชนทุกคนที่วันนี้เนี่ย
วันนี้ถ้าเผื่อบอกว่าใช้แล้วไม่มีค่าใช้จ่าย
ก็น่าที่จะทำให้กระตุ้นให้คนมาใช้มากขึ้น
ซึ่งเมื่อเช้านี้เนี่ยก็ก็ใช้มากจริงๆครับ ถึงกับระบบช้าเลยครับ
ผู้บริหารธนาคารกสิกรไทยก็ประเมินนะคะว่าการยกเลิกค่าธรรมเนียม
ไม่ได้ทำให้ธนาคารได้ลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้น
แต่คาดหวังว่าจะทำให้ลูกค้าของธนาคารเดิมมีความเคยชิน
หันมาทำธุรกรรมผ่านแอปพลิเคชันมากขึ้น
รวมทั้งกระตุ้นให้ลูกค้าลดการใช้เงินสดในระบบลงให้ได้มากที่สุดค่ะ
ส่วนธนาคารกรุงไทยก็จะเริ่มยกเลิกค่าธรรมเนียม
ในการทำธุรกรรมผ่านทางออนไลน์ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะ
เพื่อผลักดันให้เกิดสังคมไร้เงินสดตามนโยบายของรัฐบาล
แล้วก็เป็นการดึงดูดประชาชนหันมาใช้เน็ตแบงค์มากยิ่งขึ้น
ค่ะ คือจริงๆทำมาเพื่อตอบสนองจุดต่อโจทย์นี้แหละ
เพราะว่าตอนนี้หน่วยราชการทั้งหลายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็เริ่มจะไม่รับเงินสดแล้ว
ตัวนี้เข้ามาเนี่ยซึ่งจริงๆอันนี้คือคืออีกจุดหนึ่งที่เราช่วยผลักดันให้เกิดขึ้น
ผู้บริหารธนาคารพาณิชย์ก็ต่างเชื่อนะคะว่าภายในไม่เกินสิ้นปีนี้ล่ะค่ะ
ธนาคารในประเทศไทยทั้งหมดจะยกเลิกค่าธรรมเนียมในระบบออนไลน์นะคะ
เพื่อรองรับการแข่งขันรูปแบบใหม่ที่จะเกิดขึ้น
หลังจากก่อนหน้านี้ธนาคารทหารไทยเป็นธนาคารแรก
ที่ประกาศยกเลิกค่าธรรมเนียมในลักษณะดังกล่าวมาแล้วค่ะ